ที่นี่ค่ะเข็มสองค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ให้ประชาชนให้พระสงฆ์ไปฉีด
แต่มีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งฉีดเสร็จ
นี่เป็นลมคือต้องนั่งรอดูอาการใช่ไหมคะ
อย่างน้อยคือครึ่งชั่วโมงแต่พระรูปนี้ท่านนั่งรอดูอาการแค่สิบนาที
และเป็นลมไปแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ก็ต้องช่วยกันนะคะ
หามท่านไปปฐมพยาบาลครับก็ให้ดมแอมโมเนียสุดท้าย
คือต้องส่งโรงพยาบาลเลยนะคะส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
แต่หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนพิการ

เจ้าหน้าที่ก็คอยจัดระเบียบตรวจวัดอุณหภูมิความดันตามขั้นตอน
ภาพรวมที่นี่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
แต่ก็มีพระรูปหนึ่งที่ท่านก็เป็นลมหลังฉี่ค่ะ
ความมาแทบทุกวันนะคะว่าบางคนยังไม่ได้เข็มแรกเลยค่ะ อืม